ทีนี้ลงใต้กันหน่อยค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายแล้ว
คนก็มาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วนะคะ
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานมาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ในช่วงค่ำวันนี้ก็พบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จนเกือบจะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วโดยเฉพาะถนนเส้นนี้ครับ
คือพัฒนาการคูขวางจะเห็นได้ว่าประชาชนนั้นเริ่มที่จะใช้รถสัญจรไปมา
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับ
ทางด้านหลังผมนี้นะครับก็เป็นถนนเส้นหลักนะครับ
ที่ประชาชนนั้นจะเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยในการซื้ออาหาร
แล้วก็มานั่งรับประทานอาหารข้างฟุตบาทนะครับ
ซึ่งเป็นวิถีของชาวบ้านที่นี่อยู่แล้วนะครับ
ที่จะออกมาใช้ชีวิตกันแบบนี้
แล้วก็ในช่วงค่ำนี้ก็พบว่าชาวบ้านนั้นก็เริ่มที่จะใช้ชีวิตตามปกติกันมากขึ้นนะครับ

สถานการณ์น้ำท่วมที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนั้น
คือวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดธันวาคม
เนื่องจากน้ำนั้นได้เข้าท่วม
บริเวณปลายทางวิ่งรันเวย์นะครับ

ประกอบกับมีระบบไฟฟ้าอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ซึ่งไม่สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
และสายการบินจึงต้องปิดให้บริการก่อน

ซึ่งทางท่ากาศยานนั้นก็ได้ติดตามประเมินสถานการณ์

และเร่งระบายน้ำออกจากสนามบิน
เพื่อเปิดให้ใช้บริการให้เร็วที่สุดนะครับ
ทั้งนี้นะครับในส่วนของมาตรการป้องกันน้ำท่วม
ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนั้น
ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมถาวร

ซึ่งเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้
แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปีหน้านะครับ
โดยใช้งบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ขณะนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นก็พบว่า
มีอำเภอนพิตำอำเภอศรีชนท่าสาราลานสกาพระพรมเมืองขนอมปากพนังพรมคีรีและหัวไซ
กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมหลังเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
เบื้องต้นมีประชาชนในสี่อำเภอต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไปพักอาศัยอยู่ในที่ทางจังหวัดจัดหาไว้ให้
ประกอบด้วยประชาชนในอำเภอท่าสารา อำเภอพรมคีรีอำเภอขนอม และก็อำเภอสิชนครับ
ส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองนั้นก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ
ว่าตอนนี้ระดับน้ำนั้นเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
และนี่นะครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
และผมก็ยังจะเกาะติดรายงานไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
และก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับประชาชนนั้นก็จะเริ่มที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เพราะระดับน้ำในตัวเมืองนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ